นครศรีธรรมราชโหดเยี่ยมไม่แพ้กันนะคะผู้ชายคนหนึ่งไปตกปลาแล้วไปเจอศพ
โอ้โหสภาพเนี่ยเละค่ะโดนแทงพลุนห้าสิบกว่าแผล
มีลักษณะโดนตีโดนฟันเต็มไปหมดนะคะตำรวจทำงานไวมากนะคะ
จับตัวคนร้ายได้นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่ของตำรวจสพ.
ท่าสารานะคะไปจับตัวคนร้ายชื่อนายสมชายยูโซ่วัยสี่สิบสองปี
คนนี้มีฉายาเล็กมือมีดจับได้อยู่ในคอกเป็ดบ้านในทุ่งนะคะ
ที่ตะบนท่าสารานั่นแหละนายสมชายยอมรับสารภาพว่าเขานี่แหละ
คือคนฆ่านายสุนทรคนที่ถูกพบศพอยู่ริมชายหาดจริง
ก็ยึดของกลางเป็นอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณห้าเซนติเมตรได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ชายหาดสันติศุกร์นะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วค่ะมีคนไปเจอศพนายสุนทร
นอนตายอยู่ริมชายหาดสภาพคือโดนแทงด้วยมีดปลายแหลม
ท้ายทอยเก้าแผลใบหน้าอีกสามแผลฝ่ามือซ้ายมีรอยแผลมีดบาดหนึ่งแผล
นับรวมรวมแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าแผลค่ะลำตัวเขียวช้ำไปหมด
เสียชีวิตมาประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมงแล้ว นายสมชายเล่าแบบนี้
กลางดึกวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยเขานั่งเล่นอยู่ที่สาราหลังตลาดคนรวยที่อบตท่าสารา
นายสุนทรเดินมาหาทักทายคุยกันครู่นึงเขาเห็นแล้วว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ประกอบกับเพิ่งเสพยามาก็เลยหลอนค่ะ
ล็อกคอนายสุนทรเดินไปริมชายหาดสันติศุกร์
แล้วก็ไปหยิบเอาท่อนไม้ กระหน่ำตีนายสุนทรจนฟุบลงเท่านั้นแหละค่ะ
เอามีดปลายแหลมเนี่ยแทงทั้งคอแทงทั้งทำตัวแทงแบบไม่ยั้งเลย
นายสุนทรแน่นิ่งไปแล้วเขาก็เดินกลับไปที่บ้านพักที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เขาบอกเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ ไปนั่งดื่มน้ำพืชกระท่อมอยู่ในคอกเป็ด
แล้วอยู่อยู่ตำรวจก็มาบุกจับเขาบอกหนีไปไหนไม่ได้หรอก
นอนไปไหนนอนก็ไม่ได้นอนไม่หลับเพราะวิญญาณนายสุนทรหลอกหลอนตลอดเวลา
ทีนี้นายสุนทรคนนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความพิการทางสติปัญญามาตั้งแต่เกิดนะคะ
หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หายตัวจากบ้านญาติในอำเภอทุ่งสงนะคะ
ญาติญาติเป็นห่วงมากเพราะว่าด้วยลักษณะอาการของนายสุนทรแล้วเนี่ย
ทุกครั้งเวลาหายตัวออกจากบ้านจะกลับมามีบาดแผลคือถูกคนทำร้ายกลับมาตลอดเลย
ก็แจ้งความติดประกาศหาตัวนายสุนทรนะคะ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับคนที่พบศพของนายสุนทรคนแรกชื่อในต้นเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามักจะมา
พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ตกปลากันลองฟังวินาทีที่เขาเจอศพหน่อยนะคะ
ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเขาน่าจะน่าจะศพลอยน้ำมั้ง
ก็เลยคิดอย่างนี้ น่าจมน้ำน่าจะคนคนที่เขาออกทะเลมั้ง
แล้วก็จมน้ำผมก็เลยโทรโทร
เจ้าหน้าที่ครับ เราเห็นแผลที่หน้าที่คอเขาไหม
ไม่เห็นนะไม่สังเกต
ต้นบอกว่าโอ้โหสภาพศพคือเละจริงไม่กล้าสังเกตรายละเอียดมากก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปพูดคุยกับนางสาวพัชนีชุมพลพี่สาวนายสุนทรค่ะ
บอกว่าน้องชายเนี่ยพิการทางสมองมาตั้งแต่เกิดแล้ว

บางครั้งเนี่ยเดินหายไปไกลคือข้ามไปถึงสุราชธานีก็มี
กระบี่ก็เคยมาแล้วแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายกลับมาตลอด
ครั้งนี้ที่หายตัวไปเนี่ยครอบครัวเลยเป็นห่วงมาก
ได้แต่ภาวนาว่าขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ
เธอบอกว่าสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุด คือหมอชนสูตรเนี่ยบอกว่า
ตั้งแต่ชนะสูตรศพมาไม่เคยเจอศพไหนถูกตีฟันแทงเละขนาดนี้
และขนาดผู้ตายเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยังคงถูกรุมตีฟันแล้วก็แทงอยู่
บอกคนที่ทำแบบนี้ได้จิตใจต้องไม่ใช่คนแล้ว
ทำไมถึงทำคนไม่มีทางสู้ได้แบบนี้ทั้งนั้นที่น้องเธอเนี่ย
ไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยค่ะ
มันมันมากนะเพราะว่าที่ถ้าเกิดเป็นแผลนะ
วันนี้ที่ที่แผลที่คุณหมอบอกกัน ห้าสิบกว่าแผล ที่ต้นคอที่ศีรษะ
ห้าสิบกว่าแผลแล้วแกบอกว่าทั้งมีดทั้งพระ
ทั้งอะไรเหล็กขูดฉาบทั้งอะไรแล้วไม้ด้วย
แล้วที่ที่รับไม่ได้คือหมอบอกว่าตายแล้วยังตีอีกอะ
เหมือนโกรธมาตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้ เหมือนกระหน่ำเลยอะ
พลุนหมดเลยที่คอนะพลุนหมดเลยมากพี่ว่านะ
พี่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนนะทำแบบนี้นะ
ก็ให้น้องไปเป็นเทวดาแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นเหมือน
นี้ คือมันมันไม่ทันแล้วอะเนาะ เราเคยวาดฝันหรือวางแผนอะไรกันไว้ไหมว่าจะทำ
คืออยู่จนตายจาก จะเลี้ยงจนตายจาก แต่ก็ตายจากจริงจริง
ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ให้ไปเกิดเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ต้องมาเป็นคนพิการแบบนี้ ไม่ต้องมาโดนฆ่าตายแบบนี้
ไปเกิดให้ครบสามสิบสองเหมือนคนอื่นก็พอค่ะ
เราเองคิดมาตลอดว่าเออแกเดินเป็นธรรมชาติ
เดินตั้งแต่เราจำความได้แล้วแต่แกก็กลับบ้านมาปลอดภัยทุกครั้งอะ
ส่วนตัวรู้สึกผิดมากที่ไม่ยอมโพสต์ตั้งแต่วันที่สิบหกอะ
เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวแกก็กลับมากลับมาทุกที
อะ
สำหรับนายสมชายผู้ต้องหานะคะมีประวัติเสพยาเสพติดมานานแล้ว
แล้วก็มีอาการหลอนยาเสพติดบ่อยครั้งชอบอลวาดเอามีดแทงคนในหมู่บ้าน
จนได้ฉายาว่าเล็กมือมีดนี่แหละค่ะ
ครับ ล่าสุดตำรวจเร่งสอบสวนแล้วก็จะส่งฝากขังแล้วนะคะ